ดูเรื่องของการจับกลุ่มผู้ค้ายาไอซ์กันหน่อย
ซึ่งคราวนี้เป็นคนอยู่ในเครื่องแบบนะ

คือเขาบอกว่าเขาต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัว
ก็เลยไปขอซื้อยาไอซ์มานะคะ

นางสาวระวีรัฐสมบัติแก้วอายุสามสิบสามปีนี่แหละ
เป็นผู้ช่วยพยาบาลของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในสงขรา
นี่แหละฮะแล้วเจ้าหน้าที่ก็แอบถ่ายไว้

เป็นช่วงเหตุการณ์ที่ตำรวจเขาตามจับเนาะ

แต่ว่าก็ผันตัวมาเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดนี่แหละ

ตำรวจภูทรหาดใหญ่และตำรวจภูทรภาคเก้า
ขับรถสะกดรอยตามไปจนถึงที่พัก

เทศบาลนครหัดใหญ่นะคะ

แล้วก็นำตัวไปค้นภายในห้องพักชั้นสอง

พบถุงแบ่งบรรจุไอซ์ร้อยใบ

คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการจับกลุ่มเนี่ยตำรวจได้ส่งสายข่าวไปล่อซื้อไอซ์หนึ่งขีดแล้วก็นัดส่งของกันที่ลานจอดรถของโรงพยาบาลค่ะ
หยิบไอซ์ที่ใส่ไว้ในช่องเก็บของหน้ารถจักรยานยนต์
ทะเบียนคอควายมมลลิงหกเก้าสองสงขลา

ก็เลยไปเฝ้ารอจนนางสาวระวีรัฐเลิกงาน
พอเลิกงานก็ขับรถสะกดรอยตามจนมาถึงที่

เธอสารภาพว่าสั่งซื้อไอซ์มาหนึ่งขีด
จากคนชื่อสวยที่อยู่ในเรือนจำแห่งหนึ่ง
แล้วก็ขายมานานหลายเดือนแล้วนะคะ
ที่ทำเพราะว่าต้องหาเงินไปเลี้ยงดูครอบครัว
ไปส่งเสียน้องอีกสามคนให้เรียนหนังสือ
ตอนนี้น้องก็เรียนจบปริญญาตรีไปแล้วหนึ่งคน
เหลืออีกสองคนเรียนมัธยมแล้วก็มหาวิทยาลัย

ที่หนูเอาไปส่งก็คือว่าหนูไม่ได้เอามาชั่งหรือว่าอะไร

ไม่มีแบ่งค่ะพี่ เก้าสิบเจ็ด

ถ้าถามว่าหนูสั่งจากใครคือเขาให้เบอร์มา
แต่ถ้าถามว่าหนวนไปคือเขาเรียกว่า
เราสั่งจากใครตอนแรกอะเราสั่งจากใคร
ตอนที่คนที่เขาจะสั่งจากเราอะ

คือเขาหนูเรียกเขาว่าสวย ค่ะ
คือว่าถ้าไม่หนูหนูก็พูดตรงๆพี่
เขาบอกว่าคนชื่อสวยเนี่ยคือเขาเรียกว่าสวย
อยู่ในเรือนจำก็สั่งมาแบบนี้หลายเดือนแล้ว
แต่ว่าการจับกลุ่มนางสาวระวีรัฐครั้งนี้นะคะ
มาจากการจับกลุ่มผู้ต้องหา
ซึ่งก็คือนางสาวทานทิพย์สุโขอายุสามสิบแปดปี
ซัดทอดว่าซื้อยามาจากผู้ช่วยพยาบาลคนนี้แหละ

คือก็วางแผนเป็นระบบให้มั่นใจแหละว่า
เป็นคนที่ค้ายาจริงนะคะ

มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
โทษเกี่ยวกับยาเสพติดก็ไม่เบานะคะใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวแน่นอนขยายผลต่อที่บอกว่า
ซื้อมาจากคนที่อยู่ในเรือนจำที่ชื่อสวยเนี่ยนะคะ